ปิดท้ายบ้างดีกว่าช่วงนี้มีเด็กมาเยอะอันนี้โดนใจเฟื่อง
หมาแมวเราอาจจะไม่ได้อินมากแต่ว่าเป็น เด็กน้อยเนี่ยนะคะ
เธอคนนี้เปล่งพลังเสียงคุณผู้ชม เป็นหนูน้อยวัยสองขวบในสหรัฐเท่านั้นนะคะ
จะร้องเพลงอะไรลีลาจะเด็ดแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
คุณผู้ชม เดี๋ยวเฉลยก่อนว่าเพลงอะไร
น้อง แต่พลังเสียงหนูนี่โอ เปร่าเลย นะคะดู แวว แล้วเนี่ย

ขาดอย่างเดียวคือไมค์สแตนนะคะตอนนี้
จริงไม่เขาไม่ต้องใช้ไงร้องร้องแบบ เพลงโอ เปร่า อ๋อเป็น

พาวเวอร์ออกมาจาก ท้อง ดู น้องๆแบบเต็มที่นะคะโปรเจกต์เสียง เงี้ยเหรอ
จำชื่อไว้ให้ดีอนาคตอาจจะโด่งดังนะคะไวโอเลตโอเจีย
อยู่ในรัฐหลุยเซียน่าของสหรัฐนะคะ สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์ค่ะ
คุณแม่นี่แหละเป็นเจ๊ดันนะคะทำให้คลิปนี้ล่าสุด
มีคนเข้าชมไปกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนครั้งแล้ว
จัดเต็มทั้งน้ำเสียงแล้วก็ท่าทางการร้องนะคะ
คุณแม่ของหนูน้อยโอเจียบอกว่านี่เป็นสไตล์ส่วนตัวของหนูน้อย
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็ตาม
มักจะออกลีลาเต็มร้อยราวกับแสดงบรอดเวย์แบบนี้ทุกครั้ง

อจริงนะคะกำลังงงว่าเอ๊ะเพลงอะไรอ๋อ

อยู่ แล้วแบบ เออ เฟื่องลดาได้นะ

เต็มที่เลยทีเดียวนะคะ

มีการแบบว่า มากอะ

ใช่ แล้วคือปกติเนี่ยกว่าเฟื่องจะทำเสียงไวเบรตแบบนี้ได้

ยากมากน้องนี่ได้ตั้งแต่สองขวบพรสวรรค์มาเต็ม

เดี๋ยวจะรอดูน้องตามหน้าจอทีวีน้องจะต้อง
ต้องถ้าชื่นชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จะมีรายการเอาไปออกอะไรแบบนี้นะคะ